มากันที่แม่โบแวนด้ากันบ้างนะคะ
หลายคนชื่นชมในความรักของแม่โบวันด้า
เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณปอทฤษฎีจะจากไปแล้วนานถึงสี่ปี
แต่ความรักความคิดถึงที่แม่โบมีต่อพี่ปอเนี่ย
ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
และในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีค่ะ
ก็คือวันครบรอบแต่งงานของทั้งคู่
ปีนี้เนี่ยแม่โบก็ได้โพสต์รูปคู่กับสามี

ก็น่าจะเป็นการ์ดสุดพิเศษจากน้องมะลิ
ลูกสาวสุดที่รักที่บรรจงเขียนการ์ดนะคะ
พร้อมกับวาดรูปพ่อปอและแม่โบด้วยน่ารักมากนะคะ
ซึ่งแม่โบก็ได้โพสต์คลิปนี้พร้อมกับแคปชั่นว่า
ปีนี้มีของขวัญวันครบรอบแต่งงานด้วยนะ
ซึ่งเหล่าพี่จ๋าก็เข้ามาแสดงความยินดีกับแม่โบ
พร้อมกับชื่นชมในความน่ารักของน้องมะลิเป็นจำนวนมากนะคะ
ยังจำได้เลยวันที่พ่อปอเข้าโรงพยาบาล
น้องมะลิยังมัดสามจุกยังไม่ค่อยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ถึงกับวาดการ์ดได้นี่โตมากแล้วนะคะ
ใช่แล้วคือฉายแววว่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์คนต่อไปได้ด้วยนะคะ
น้องมะลิเองชอบในเรื่องของการแสดงแล้วก็การเต้นคอฟเวอร์ต่างด้วยนะคะ
เลี้ยงลูกได้น่ารักมากเลยนะคะ